เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของครอบครัวสามพ่อแม่ลูก
ที่มีปัญหากับตำรวจที่มาพตะพุธนะครับ
ทะเลาะวิวาสหลังจากถูกจับกลุ่มเรื่องจอดรถผิดที่

วันนี้ทั้งสามคนเดินทางไปขอโทษตำรวจจราจรที่สพมาพตะพุธแล้ว
ชาวบ้านที่รู้ข่าวเนี่ยโอ้โหไปดักรอกันเต็มเลยนะฮะ
นี่คือบรรยากาศที่นายพยอมแสงวันดี
นางสาวฮาไทยรัฐสมทวินแล้วก็นายอิทธิพลสมทวิน
สามพ่อแม่ลูกที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาส
ทำร้ายร่างกายตำรวจจราจรของสพมาพตะพุธที่จังหวัดระยอง
เนื่องจากจอดรถในจุดห้ามจอด
แล้วไม่พอใจที่ตำรวจมาจับมาเขียนใบสั่ง
เป็นคลิปเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะครับ
ตั้งแต่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมา
วันนี้เดินทางเข้าพบตำรวจจราจรสพมาพตะพุธ
เพื่อขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เอากระเช้าไปมอบขอโทษด้วยนะครับ

ร้อยตำรวจเอกวิทยาวุฒิพันธ์
รองสารวัตรจราจรสพมาพตะพุธ
ที่เข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ถูกชกเข้าที่เบ้าตา

แล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจ
อยากให้สังคมยกโทษให้
รับว่าวันนั้นทั้งครอบครัวอารมณ์รุนแรงเกินไป
และปัจจุบันนี้ก็ถูกกระแสสังคมกดดัน
จนมีผลต่อการดำเนินชีวิตอย่างหนัก
เรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนของครอบครัว
ทำให้จะต้องลดอารมณ์ใจร้อนลงไป
แล้วก็ต้องคำนึงถึงผลที่จะตามมา
ว่ามันไม่คุ้มกับสิ่งที่เสียไป

ที่มาวันนี้เนี่ยไม่ได้มาเสียแทร่งแกล้งทำ
ก็อยากให้เขา ให้อภัยพวกเราค่ะ
ก็คือเราไม่ได้ตั้งใจที่จะกระทำกับเขา

เพราะว่ารู้สึกผิดกับตำรวจในนั้นจริง
ริงค่ะ ตอนนี้ความหัวร้อนของครอบครัวเราลดลงไหมคะพี่?

เรามีความกดดันเรื่องนี้มากน้อยเพียงไรครับ
จะว่ากดดันก็อยู่ในสังคมค่อนข้างยาก
แล้วก็พอย้อนกลับไปดูตัวเองแล้ว
ก็รู้สึกว่าเราก็แรงมากอย่างนี้ค่ะ
เลยอยากจะขอโทษเขาด้วยด้วยความตั้งใจจริงอยู่

แล้วก็หลายอย่างคือ
ฝากถึงคนที่มีอารมณ์โมโหและอารมณ์ร้อนเหมือนเราอย่างนี้ค่ะ
เชื่อว่าทุกคนก็มีอารมณ์ด้วยกันทุกคนนะคะ
แต่ว่าอย่าให้ถึงขนาดเราเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ

ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเรื่องแบบนี้ครับ
แล้วส่วนเรื่องที่โมโหนั่นก็คือ

เพราะว่าผมก็ยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ครับ

ก็อยากจะมาขอโทษตรงนี้จากใจแล้วครับ

วันนั้นที่ผมโมโหไปก็คือมัน

ก็คือยอมรับว่าเราผิดจริงนะครับ
เขาก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้เสียแทร่งนะ

ท่านก็บอกตั้งแต่ช่วงแรกอยู่แล้วว่า

เนื่องจากตำรวจไม่ได้เป็นคู่กรณี

วิทยาก็ดอกไม้เต็มเลย ก็ยังมีคนไปให้กำลังใจต่อเนื่องนี่เป็นน้องๆนักเรียนยืนอยู่ด้านหลังนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของทางคดีหน่อย ครับอืม
พันธุ์ตำรวจเอกอักขพงศ์สุนทรวิพาท

จ่อยนางสาวสุนันทาเพียรนาม

แล้วก็แจ้งความด้วยว่าถูกครอบครัวนี้ข่มขู่

เนี่ยค่ะก็รวบรวมพยานหลักฐานนะคะ

แม้ว่าทางครอบครัวผู้ก่อเหตุ

จะเอาหลักฐานอะไรไปแสดงในชั้นศาล

เพราะว่ามีการรวบรวมพยานแวดล้อม

วันนี้เรียกนายพายับแสงวันดี
น้องชายของนายพยอมที่อยู่ในคลิปด้วย
เข้าให้ปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาด้วยนะคะ
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ทีนี้ถ้าถามว่าครอบครัวนี้เขาสำนึกผิดแล้ว

มันจะได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษไหม
จะส่งผลกับรูปคดีอะไรยังไงไหม

ต้องแยกส่วนกันนะคะมันเป็นคนละเรื่องกัน
ขอโทษเนี่ยก็ดีถือว่าถ้าสำนึกผิดจริงก็น่ายินดี
แต่เรื่องของคดีความมันเป็นคดีอาญาค่ะ

ว่าจะลดหย่อนอะไรยังไงไม่เกี่ยวกับการมาขอโทษนะคะ ครับ

กำลังรวบรวม พยานหลักฐานทั้งหมดนะครับ

แล้วก็ตำรวจเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับ

ขอให้ถ้าทางฝ่ายนู้นมีพยานหลักฐานอะไร

ถ้ามีให้นำมามอบเราพร้อมที่ให้ความเป็นธรรม

ผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนประจำสพนะครับ

ทั้งฝ่ายตำรวจและฝ่ายผู้ถูกกล่าวหา

ในส่วนของเอามาขอโทษ

ก็ ถ้าท่านผู้ก่อเหตุสำนึกผิดจริงนะครับ
สำนึกผิดจริงเราก็พอจะให้อภัยกันได้

แต่ในเรื่องคดีความทั้งหมดนะครับ
มันก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอนของศาลนะครับ

จะเป็นเหตุบรรเทาโทษหรือจะเป็นอะไร
ก็มันไม่ได้เกี่ยวกับพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องอยู่ที่ดุลพินิจของศาล ท่านผู้กำกับอัครพงศ์ก็พูดชัดเจนนะฮะว่าคนละส่วนกันทุก
มาขอโทษอย่างนี้แล้วคดีจะเอากันหนักเบาอะไรยังไงเนี่ยนะครับ

ก็มาที่สพมับตะพุธกันเต็มเลยนะครับ

ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลมาพตะพุธนะครับ
นำดอกไม้นำป้ายมาให้กำลังใจร้อยตำรวจ
ที่ถูกทำร้ายร่างกาย อีกส่วนหนึ่งชาวบ้านพอเจอครอบครัวนี้นี่โอ้โหนะฮะ
บอกไม่อยากให้อยู่ในระยองเลยอะ บอกขอโทษในครั้งนี้นี่ไม่จริงใจอะไรเงี้ย เดี๋ยวท่านลองดูบรรยากาศนะครับ เราให้อภัยได้ถ้าหาก
ว่าเขาขอโทษด้วยความจริงใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจจากการที่ดูตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบันเขายังไม่รับสารภาพด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาไม่จริงใจที่จะ
มาขอขมาโทษ เขาไม่ไม่ไม่ไม่จริงใจครับ
สามพ่อแม่ลูกเนี่ยบอกว่าเขาไม่ใช่คนระยอง
เขาเป็นคนอยู่ที่อื่นแต่ว่ามาทำงานก่อสร้างอยู่ที่จังหวัดนี้
แล้วงานที่มาทำงานก่อสร้างอยู่ที่นี่ก็ยังไม่เสร็จ

พอเขาเดินพ้นโรงพักนี่บางคนนี่เอาน้ำมาราดเลยนะ
เหมือนกับมาล้างทำความสะอาดอะไรอย่างนี้
คือความจริงใจมันก็วัดลำบากนะคุณเห็นมาสอน
เขาก็ยืนยันว่าเขามาขอโทษด้วยความจริงใจ
แต่ก็ถือว่าเขาก็ถูกสังคมตอบกลับกับพฤติกรรมของเขาก็เยอะพอสมควร
เขาก็น่าจะอยู่ยากก็ลำบาก
คือผมเชื่อว่าสังคมไทยเนี่ยคนที่สำนึกผิดแล้วก็ให้อภัยกัน
อันนี้เป็นเรื่องดีและทุกคนก็พร้อมให้อภัย
เรื่องนี้ไม่ใช่แค่บทเรียนของสามพ่อแม่ลูกนี้นะ
กับทุกคนนะ ทำอะไรคิดหน้าคิดหลังกันให้ดี ใช่ค่ะ
ทีนี้มีคำถามว่ากรณีที่นางสาวฮาไทยรัฐนะคะแอบอ้างว่าจบคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะมีการดำเนินการยังไงบ้าง
วันนี้เนี่ยมีแถลงการออกมาจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
ก็บอกว่าเรื่องของการแอบอ้างเนี่ยค่ะมันไม่เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาตรา แปดสิบ
เพราะไม่ใช่เป็นการแอบอ้างว่าสำเร็จการศึกษาเพื่อแสดงให้ผู้อื่นเชื่อว่าตนมีสิทธิ์เนี่ยค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เขาทำก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาอยู่แล้วก็ดำเนินการไปตามความผิดในคดีอาญานะคะ
ส่วนทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาบอกว่ามันไม่เป็นความผิดตามพระราชบัญญัติของทางมหาวิทยาลัยอะค่ะ

ใช่ค่ะเขาก็ถือว่าทั้งสามคนนี้คนในครอบครัวก็ถูกลงโทษจากมาตรการทางสังคมไปแล้ว
ทีนี้ถ้าหากว่ามีใครไปแอบอ้างว่าจบอีกนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์หรือจบที่ไหนเนี่ยก็เข้าไปตรวจสอบได้เว็บไซต์ของสถาบันศึกษาต่าง
ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็บอกว่ามีสำนักงานทะเบียนนักศึกษาเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะคะ
บทลงโทษทางสังคมเนี่ยรุนแรงที่สุดในช่วงเวลานี้ครับ